คุณผู้ชมครับไปดูเหตุเพลิงไหม้กันบ้างนะครับ
ตอนนี้ลุกลามไปในป่าพรุในพื้นที่พังงาแล้วนะครับ
จริงแล้วเป็นเพลิงไหม้ทุ่งย่าในที่ดินเอกชน
ซอยพัฒนาที่เกาะคอเขาที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ทีนี้มันลามไปถึงสวนปาล์มน้ำมันไปถึงสวนมะพร้าว
ซึ่งมีต้นสนมีไฟไหม้แล้วก็ลามไปถึงป่าพรุแล้วคุณ
เขาบอกว่าตอนเจ้าหน้าที่ไปดับไฟนะ
สัตว์ป่าเอ่ยอย่างกวางเต่าขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ย
หนีไฟที่ลุกไหม้ป่าแห่งนี้นะครับ
และเจ้าหน้าที่ระดมกำลังรถดับเพลิง
แล้วก็เจ้าหน้าที่เต็มอัตราเหมือนกันนะครับ
ไปฉีดน้ำสกัดไฟไหม้ป่าพรุที่ตำบลเกาะคอเขาแห่งนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา
เขาบอกเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคุณ
เพราะว่าไอ้พวกอุปกรณ์ต่างรถต่างเนี่ย
ต้องขึ้นเรือไปบนเกาะ ค่ะ
และอีกอย่างบริเวณใกล้เคียงเป็นป่าพรุ
ป่าพรุพื้นที่ตรงดินมันแบบเข้ายาก
ก็ต้องมีการตักทรายมีการทำที่อีกนะครับ
กว่ารถจะเข้าไปได้คุณดูสิเห็นไหม

เพลิงก็ลุกลามไปบริเวณใกล้เคียงอย่างที่บอกไปว่า
ปาล์มน้ำมันสวนมะพร้าว สี่ร้อย ห้าร้อย ไร่
เขาบอกสาเหตุน่าจะเกิดจากอากาศร้อน

หรืออาจจะเกิดจากการทิ้งก้นบุหรี่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อให้ดับเพลิงแห่งนี้ให้ได้นะครับ